คุณผู้ชมไปดูเรื่องสะเทือนใจของคนรักหมากันหน่อยนะคะ
เขาโพสต์ภาพหมาพันธ์ไทยตัวหนึ่ง
ถูกผูกติดกับเรือบรรทุกสินค้า
แล้วเขาก็บอกว่าหมาตัวนี้ติดไปกับเรือจากแหลมชะบังเมื่อวันที่หกมีนาคม
ไปที่ฮ่องกงวันที่สิบสองมีนาคมช่วงเช้าค่ะ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ทางฮ่องกงจับหมาตัวนี้ไปแล้ว
ถ้าภายในสี่วันไม่มีเจ้าของมารับมันจะต้องถูกกำจัด
ใครเป็นเจ้าของหรือสามารถไปฮ่องกงได้ช่วยมันกลับมาหน่อยได้ไหม
ก็เป็นการโพสต์ขอความช่วยเหลือกันในกลุ่มคนรักสัตว์
หลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นแสดงความจำนงจะออกค่าใช้จ่าย
ในการดำเนินการรับหมาตัวนี้กลับประเทศไทย
มูลนิธิอนุรักษ์ชาติและสิ่งแวดล้อมแจ้งความจำนง
ยินดีจะพาหมาตัวนี้กลับบ้านโดยจะออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยค่ะ
ทุกคนก็เฮโลกันว่าเออเป็นบุญของเองจริงนะจะได้กลับบ้านแล้ว
เสียใจที่สุดน้องหมาจากแหลมชะบังที่ติดเรือไปถึงฮ่องกงถูกคนงานกำจัดแล้ว
มูลนิธิและกลุ่มคนรักสัตว์ฮ่องกงประกาศเอาเรื่องจนถึงที่สุด
เพราะเป็นการกระทำที่ผิดขั้นตอนหมาควรได้รับการตรวจสุขภาพก่อน
และอยู่ในระหว่างการติดต่อประสานการดำเนินการนำออกหรือเตรียมส่งกลับประเทศไทย
ก็มีการแนบคำแถลงการของกรมวิชาการเกษตรและการประมงฮ่องกงได้ใจความว่า
หลังจากการตรวจสอบโดยสัตวแพทย์ไม่พบใบรับรองสุขภาพหรือบันทึกทางการแพทย์ของสุนัข
สิ่งนี้ทำให้สุนัขสงสัยว่ามีต้นกำเนิดจากพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า
แล้วก็เลยตัดสินใจกำจัดมัน